แต่เรื่องต่อไปค่ะไม่ต้องฝากเรื่องความปลอดภัยใด
เพราะอยากจะให้ดูแซ่บจริง
แม่จ๋าออกมาสะบัดผ้าท้าแดดท้าลมกลางทะเลภูเก็ต
แบบนี้ไปดูภาพกันค่ะ
พูดถึงเนี่ยให้ส่องดูว่าใคร

คุณอ๊อฟปองศักดิ์ใช่ไหมคะ ถูกต้อง
พี่อ๊อฟปองศักดิ์ค่ะ

มุมนี้อาจจะแบบนิดหน่อยอันนี้หันหลัง
หันหลังแต่ต้องบอกว่าภาพที่แบบลงเนี่ย
มันเซ็กซี่มากแบบไม่ต้องร้องขออะไรเลย
แต่ร้องขอชีวิตอยากจะซูมดูถากดูเหมือนกันนะ
คือต้องบอกว่าวิวเนี่ยก็สวยค่ะ
เพราะว่าอยู่กลางสระน้ำแล้วก็มีวิวทะเลโอบล้อม
แล้วงานนี้นะหนุ่มออฟเขาก็เขียนแคปชั่นแบบแซวตัวเองแบบนี้
บอกว่าเซ็กซี่สักหนึ่ง
ก็เอาแบบเหล่าเพื่อนซีคนในวงการบันเทิงเนี่ยตามมาคอมเมนต์มาแซวกันพี่
บอกว่ามุมข้างหลังนี่มันไกลไปไหม
มันแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะ
ซึ่งก็เหมือนว่าพี่อ๊อฟเนี่ยน่าจะรู้ตัวนะคะว่าหลายคนเรียกร้อง
ก็เลยจัดไปอีกหนึ่งแบบชัดอวดหุ่นพร้อมกับกางเกงว่ายน้ำตัวจี๊ดจิ๋ว
กลางสระว่ายน้ำซึ่งภาพนี้ไม่ต้องรอคอมเมนต์แซวจากใคร
เพราะว่าแซวตัวเองเสร็จสับเลยบอกว่าเกินเยียวยามากเกินต้าน
ใช้คำว่าแซ่บเกินต้านได้ไหม

แล้วทำไมมือต้องยังไงอะคะ
เดี๋ยวดิฉันให้คุณหญิงระถาเพื่อนสนิท เขาไป ถาม ไป ถาม อ๋อ
แต่เอาจริงพี่แจ๊กกะรีนรู้ไหมเนี่ยอยากรู้เหมือนกัน
ว่านอกจากความแซ่บที่หลายคนรวมไปถึงเราเนี่ยตาม
ซูมตามส่องตามขยายถ่างรูปดูเนี่ยนะ
บางคนส่องอะไรรู้ไหม

อยากรู้ไหมเวลาไปทะเลเนี่ยหลายคนมักจะสงสัยว่าไปกับใครอะ
ใครถ่ายรูปให้หรือว่าจะเป็นนุ่มข้างกายคนใหม่หรือเปล่า

ใช่เงอทำอย่างนี้ แต่แต่ชอบหญิงรัฐานะ
หมายถึงว่าถ่ายแบบต้องเสียตังค์นะ
หลังจากนี้ต้องได้ตังค์แล้ว แต่ว่าจะเป็นใครได้